เขาได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านซ่อมรถยนต์
มีลูกแมวติดอยู่ภายในช่วงล่างของเครื่องยนต์รถเก๋ง
ก็เลยขอกำลังหน่อย
กำลังอาสากู้ภัยสุรินมาช่วยจับทีฮะ
บ้านหลังดังกล่าวนะเขาเปิดเป็นร้านซ่อมรถยนต์ใช่ไหม
แล้วคุณพอจะได้ยินไหม ได้ยินอีทอีทอะ

แมวมันต้องไง อิวอิว

มีฮะเนี่ยตัวแม่มันก็อยู่แถวนั้นด้วย
นี่เอาออกมาครบสี่ตัวแล้วใช่ไหมเท่าที่เห็นอะ
ตัวเนี่ยเป็นเพศเมียสองตัวเพศผู้สองตัว
โหเขาบอกว่ามันแบบเพิ่งจะแบบ
ใช่ไหม เออเนี่ยเพิ่งจะออกมาเลย

แล้วยังไม่ทันจะลืมตาดูโลกดีเลย
เพราะตามันยังปิดอยู่เลยใช่ มันยังเป็นแมวเด็กน้อยอยู่เลยอะ
มีข้อมูลแน่เจ้าของรถเขาไม่ได้ขับเคิบอะไรออกไปก็สักก่อน
รถแบบนั้น โอ้โหสุดท้ายช่วยมาได้เดชบุญนะเจ้าของรถเขาไม่ได้ขับ
เขิบอะไรออกไปซะก่อน เขาคงจะเอารถคันนี้มาซ่อมไง

บอกว่าบ้าน ทะเบียนรถเหรอที่ฉันเห็นแล้วจำได้ด้วย นี่ โอ้คุณตาไว สามสี่

ชอบไหม ตกลงที่ทะเบียนรถหรือหุ่น สุรินทร์
เขาว่ากันว่าแมวมาหา หมามาสู่

แต่เป็นไปได้เจ้าของรถมารับรถได้แล้วนะ
เอาแมวออกไปแล้วด้วยนะ